ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ความคืบหน้าเป็นคลิปที่หลายคนดูแล้วก็โอ้โห
สะเทือนใจมีหญิงสาวสองคนไปรุมทำร้ายร่างกายเขาอ้างบอกว่าเนี่ยเป็นลูกหนี้
แล้วทำร้ายร่างกายที่ไหนที่ริมหาดเลยนะที่บริเวณหาดกระทิงลายจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ยังโพสต์คลิปนี้เนี่ยเพื่อประจานด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีการเผยแพร่ต่อๆกันจำนวนมากแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์
แต่ว่าล่าสุดตำรวจตำรวจสามารถจับกุมเจ้าหนี้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ ทางผู้เสียหายเขาบอกยังไงไม่ยอมความแน่คดีนี้นะคะ
เพราะถือว่าเธอนอกจากจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วเนี่ยก็ยังเจ็บตัวอีกด้วยนะคะ เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
อย่ายุ่งมันเป็นเรื่องของเงิน มึงพอพอกันพอกันคุยพอแล้วลุกขึ้นมาคุย พอแล้วลุกขึ้นมาคุยกูพูดแล้วไง พูดแล้วไงพอแล้วลุกขึ้นมาคุย พูดแล้วไง พูดแล้ว ไง กู ว่าไงกูบอกว่าเรื่องเงินว่าไงถาม เงินกูว่าไง เงินกูว่าไง เอาเงินไปเยอะแล้วโกงกู อย่ายุ่งนะคะถ้าอย่ายุ่งนะ เอาเงินไปเยอะ
เหรอ และท้าทายด้วยถาม

เคลียร์มา ไปไปโรงพัก ไปโรงพักไม่ต้องแจ้ง อืม อื้อฮือ

ผู้หญิงสองคนรุมตบผู้หญิงหนึ่งคนเสื้อเทาแขนสั้นคือเจ้าหนี้
เสื้อแดงเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าหนี้เสื้อเทาแขนยาวที่โดนรุมตบอยู่นั้นคือลูกหนี้
ค่ะแล้วรุมกันเลยนะดูแล้วแบบดูสิคะ
เป็นคลิปที่ต้องเตือนว่าเยาวชนห้ามดูใช้ความรุนแรงนะคะ
เย้ยฟ้าท้าดินท้ากฎหมายมากเลยอะแล้วก็ไม่แคร์สายตาสื่อไม่สนใจประชาชนที่เขาดูอยู่เลยนะ
ค่ะคืออย่างที่เห็นว่าเขาทั้งถีบทั้งเตะทั้งตบเนี่ยนะคะ
จนเลือดไหลออกจากปากสำหรับผู้เสียหายเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ยังพูดทวงเงินหญิงสาวคนดังกล่าวด้วยว่ายืมเงินไปแล้วยังไม่คืน
แล้วก็บอกว่าไปจะลากตัวไปเคลียร์กันที่โรงพักเลย ซึ่งคลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อชุมพร
พร้อมข้อความระบุว่าแก๊งทวงหนี้โหดตบโชว์เย้ยกฎหมายชลบุรีค่ะ
ซึ่งจากการไปตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
บริเวณริมชายหาดกระทิงลายตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงที่ชนบุรี
ผู้เสียหายคือนางสาววารุณีอวิสัยหรือหนิง เธอก็บาดเจ็บแต่ก็ไม่เยอะมากเล็กน้อยนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงมีการเรียกนางสาววารุณีมาสอบปากคำ
และก็แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งสองคนค่ะ
ล่าสุดสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนางสาวนิชาภาเป๋าปองสุขหรือฝ้ายอายุ สามสิบเอ็ด ปี
และนางสาวอุ่นเรือนขยันธรรมหรือเปิ้ลอายุ สามสิบสาม ปีชาวชลบุรี ซึ่งเป็นหญิงสาวสองคนที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็เดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สพบังละมุงเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
นางสาวนิชาภาผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
นางสาววารุณีผู้เสียหายยืมเงินเธอไปจำนวน หกพัน บาท
แล้วก็มีเงื่อนไขต่อกันว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาททุก สาม วัน
ที่ผ่านมาผู้เสียหายจ่ายดอกเบี้ยมาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้งแล้วขาดส่งไป

พอวันเกิดเหตุไปพบผู้เสียหายอยู่ริมชายหาดกระทิงลายโดยบังเอิญ
ก็เลยไปทวงถามว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินที่ยืมไป
และด้วยความโมโหค่ะจึงลงมือทำร้ายร่างกาย
แต่ปฏิเสธบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่เจ้าแม่เงินกู้นอกระบบนะ
เป็นเพียงแค่การทวงเงินที่ถูกยืมไปส่วนตัวเท่านั้นค่ะ
ไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุกันหน่อยค่ะ เขาโกหกเราให้เรารอเงินทั้งที่เราก็ต้องการใช้เงินในวันนั้นอะ เราเดือดร้อนเหมือนกันไง เขาไม่ได้
แล้วหนูกำลังกดโอนให้เจ๊ คือให้เรารอเดือนดึกดึกดื่นเขาก็ไม่แล้วโทรไปก็ตัดสายทิ้งโทรไปก็ตัดสายทิ้งตลอด แล้วก็มีการท้าทายเราไหม มีค่ะเขาก็ส่งข้อความมาอันนี้หนูหนูจำไม่ได้เนาะ

มันเลยทำให้สังคมมองไม่ดีว่าเป็นการทวงหนี้แบบโหดๆค่ะแต่มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ

สำหรับการถ้าเป็นเจ้าแม่แล้วมาทวงหนี้แบบนี้

แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการยืมเงินกันส่วนตัว
แล้วก็ไม่คืนแล้วก็มาทวงกันแบบนี้

แต่ว่ามันก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงทั้งสองกรณีเลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยถ้าดูเรื่องของดอกเบี้ยนี่ก็ถือว่า
เป็นการปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยโหดอยู่เหมือนกันนะคะ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย
ประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้ขออนุญาต
ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็ร่วมกันกระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง
ก่อนที่จะควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืม
ข้อหาที่ถูกแจ้งไปนะคะยังไม่หมดนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไปทวงหนี้ไปตบไปตีไปทำร้ายร่างกาย
และโพสต์คลิปมาประจานผิดพรบคอมด้วยนะคะ
พรบคอมฉบับใหม่เมื่อก่อนคือปรับ หกหมื่น จำคุก สาม ปี
ตอนนี้นะคะคือโทษเนี่ยมันเพิ่มขึ้นปรับ สองแสน คุก สาม ปีนะคะ อะโดนไปอีกหนึ่งข้อหานะ ค่ะ